พระนครศรีอายุทยากัน
ที่นั่นแรงงานชาวลาว

หลังก่อเหตุยิงคู่อริด้วยปืนนะฮะปืนเนี่ยมันลั่นครับแล้วทำให้ตัวเขาเนี่ยกับคู่อริ
ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดในโรงอิฐครับพื้นที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เบื้องต้นตำรวจยึดปืนแบบบีบีกันที่ดัดแปลงเป็นเป็นปืนนะฮะ
แล้วสามารถใส่กระสุนขนาดจุดสามแปดได้หนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็มีกระสุนปืนด้วย
นายนัทพลหานศรีผู้เสียหายเนี่ยเล่าบอกว่าเขากับผู้ต้องหาเนี่ย
ทำงานในโรงอิดนี่แหละนะครับสี่ทุ่มเขากับพี่ชายก็นั่งเล่นเกมกันอยู่
ก็มีคนมาเรียกชื่อเขาหลายครั้งพอเปิดประตูออกไปก็เห็นในอ้วน
ซึ่งเป็นคู่อลิกันแล้วครับยืนถือปืนอยู่เขาก็กระโดดโถมเข้าไปเลยดิ
ถือปืนกระโดดโถมเข้าไปจะแย่งปืนและตะโกนเรียกพี่ชายออกมาช่วย
จากนั้นเกิดปล้ำกันครับคุณผู้ชมปล้ำแย่งปืนกันจนตกบันไดลงมาทั้งคู่
ปืนมันลั่นครับปืนมันลั่นเจ็บทั้งคู่เขาเนี่ยมีแผลที่ฝ่ามือข้างขวา
ส่วนในอ้วนเนี่ยนะครับกระสุนเนี่ยยิงเข้าที่หน้าขาขวาครับ เขามาตามหาผมครับ อ่าแล้วไงต่อ ก็
ผมเปิดประตูแต่เขาไม่เห็นผมเขาถามพี่ผมว่า โจนัสอยู่ไหนโจนัสอยู่ไหนตอนนี้ผมก็ไม่ได้เอ่ยไปแต่ผมมายืนอยู่ข้างเขาแต่เขาไม่เห็นผม ผมก็เลยนี่ แย่งปืนเลยเห็นปืนที่มือเขา ก็ ฟัดกันตกลงบ้านมาพี่ เนี่ยไปปืนไปลั่นอยู่ตรง
ผู้ต้องหาระบุว่าคือเขาจะมาทวงเงินเจ็ดร้อยบาทที่นายนัทพลเนี่ยขอยืมไป
แต่ยังไม่ได้ใช้คืนหรอกก็เลยพกปืนมาจะขู่ตอนแรกแค่จะขู่
ตำรวจแจ้งข้อหานะครับคือพกปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
โดยไม่มีเหตุอันควรและข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ ค่ะ